งูโผล่ชักโครกอีกแล้วค่ะบ้านหลังนี้ที่สมุทรปราการนะคะ
คุณป้าท่านหนึ่งกำลังจะเข้าห้องน้ำแต่คุณป้าเขาทำตามที่เราอ่านข่าวกันอยู่บ่อย
ก่อนจะเข้าห้องน้ำคืออย่าแบบไปถึงนั่งเลยอะไรอย่างนี้ให้กดชะโคกก่อน
คุณป้าก็ทำแบบนั้นกดชะโครกปุ๊บโหยสิ่งที่อยู่ในชะโคกมันคืองู
ภาพตอนดึงออกมามันน่าตกใจเนอะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

คือเห็นในโถตอนแรกมันเห็นแค่เป็นดำ
ก็ไม่รู้หรอกว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนแต่รู้ว่ามันเป็นงู
แต่พอกู้ภัยเข้ามาช่วยแล้วดึงออกมาจากโถเนี่ย
คุณผู้ชมดูดูความยาวของมันยาวประมาณสองเมตรได้นะคะ

เหตุการณ์เก้าโมงครึ่งวันนี้เลยค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่แถวแถวแพร่กษาใหม่สมุทรปราการ
เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นแล้วห้องน้ำอยู่ด้านล่าง
ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธนภัย
เทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่สามคนนะคะมาช่วย
คนที่เจองูค่ะนางเฉลียวหอมหวนอายุหกสิบสองค่ะ
ฟังเสียงดูหน่อยนะคะยังตกใจอยู่เลยค่ะคุณป้า ยายเข้าไปในห้องน้ำมันเห็นอะไรดำๆยายก็กดน้ำพอกดน้ำแล้วมันมันชูหัวขึ้นมาเลย เออยายก็ออกมา
โทรหาลูกชายลูกชายไปงานโทรหาลูกชายแล้วลูกชายเขาก็โทรเรียก
คนจับงูนั่นน่ะมาทีแรกมาสองคนเขาจับไม่ได้
มันไม่ยอมออก เทน้ำยาล้างห้องน้ำไป
มันก็ไม่ยอมออกมันขดอยู่แต่ในนั้นอะ
แต่นี่คนไปตามคนที่สามมาเขาบอกเขาจับงูเก่ง
ไปตามมาเลยเขาบอกว่ายายต้องกระเทาะ
ชักโคกออก บอกเอาเลยหนูกระเทาะเลย
ถ้าแตกก็แตกช่างมันกระเทาะเอามันออกมา
ต้องคอยดูก่อนเนอะก่อนจะเข้า

ต้องมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้า
ยายมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้ายายกลัว นี่ค่ะ

เหงื่อยังแตกเลยตอนให้สัมภาษณ์คุณยาย
ยังตกใจอยู่ค่ะก็ต้องระวังยิ่งบ้านไหนมีเด็กเล็กอะไรแบบนี้นะคะ

ตอนนี้ก็ซ่อมชะโครกเรียบร้อย

ทีนี้ก็ต้องไปแก้ปัญหาแบบระยะยาวด้วยไง
ไม่ให้งูมันโผล่เข้ามาแบบนี้อีก

ใช่มันจะต้องมีตะแกรงมีอะไร
หาอะไรไปปิดไปอุดอะไรไว้หน่อยที่เป็นตะแกรง